ขอบคุณข่าวกีฬาด้วยค่ะ เอาละค่ะมาดูกันต่อเลยนะคะ
มีเรื่องของเจ้าหน้าที่ทหารที่ออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนค่ะ
ปรากฏว่าไปพบกับกลุ่มคนร้ายซึ่งคนร้ายเนี่ยขนยางพาราข้ามพรมแดน
ก็เลยมีความพยายามในการจะเข้าไปจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
คนร้ายกระโดดน้ำหนีแล้วก็ว่ายน้ำหนีข้ามไปฝั่งเมียนมาเลยทีเดียวนะคะ

ออกไป ไป ไป ไป ไป นะครับ ปฏิบัติการนะครับ จับยางพารานะครับ นะครับ นะครับยางพาราข้ามชายแดนนะครับ เนี่ยค่ะ คลิปปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ไล่ล่าคนร้ายนะคะ
หลังทราบข่าวมาว่ามีการลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายจากเมียนมาเข้ามาส่งฝั่งไทยตามแนวช่องทางธรรมชาติ
บ้านจอมแหตำบลปากจันทร์อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองค่ะ
คนร้ายเนี่ยใช้ท่าน้ำซึ่งเป็นจุดท่าเรือทางธรรมชาติที่มีการปรับพื้นที่ริมคลองเชื่อมระหว่างไทยกับเมียนมา
จะได้ให้เรือเข้ามาจอดได้นะคะรวมทั้งรถยนต์เองก็เข้าจอดถึงหน้าท่าแบบนี้เลย
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นกลุ่มคนจำนวนมากมีรถยนต์มีเรือหางยาวร่วมกันขนสินค้าอยู่
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดค่ะแสดงตัวทันทีจะเข้าขอตรวจสอบ
แต่กลุ่มคนดังกล่าวเห็นเจ้าหน้าที่เป็นไงคะไม่รอให้จับไม่รอให้ถามนะคะ
กระโดดน้ำลงเนี่ยค่ะลงคลองไหลเชี่ยวนี่ไปเลยนะคะ
แล้วก็ว่ายน้ำจากฝั่งไทยข้ามไปฝั่งเมียนมาร์
เจ้าหน้าที่ก็คงไม่ไหวนะคะจะต้องว่ายน้ำตามไปจับเนี่ยนะ
คือไหว้หนีกันไปคนละทิศคนละทางเลยซึ่งจากการตรวจสอบในเบื้องต้น
พบรถยนต์แบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะหมายเลขทะเบียน
และมียางพาราแผ่นเกือบเต็มคันรถค่ะ ส่วนด้านล่างท่าน้ำ
พบเรือหางยาวหนึ่งลำพร้อมยางแผ่นยางพาราเนี่ยนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นเรือของชาวเมียนมาร์ที่เป็นคนนำยางมาส่งให้ฝั่งไทย
ประมาณการเบื้องต้นจากจำนวนแผ่นยางคาดว่าน่าจะน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า ตันเลยนะคะ
อ่ากลุ่มคนที่กระโดดน้ำหนีไปฝั่งเมียนมาร์ค่ะ คือไม่ใช่มีแค่ชาวเมียนมานะ
เห็นบอกว่าก็มีคนไทยนี่แหละที่เป็นคนมารับสินค้าด้วย
แล้วก็เป็นชาวเมียนมาที่มาส่งสินค้าค่ะคือไหว้หนีกันไปตามกันไปทั้งหมดเลย
หลังจากนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะนำของกลางไปตรวจสอบว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยเป็นของใครด้วย
ถ้าใครครอบครองก็แน่นอนว่าต้องถูกเชิญตัวมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
รถไม่เอาเรือไม่เอา ทิ้งหมดเลย มาแล้วครับ
แต่เขาก็ตรวจสอบได้แหละค่ะมีทะเบียนตรวจสอบการครอบครองนะคะ